คุณผู้ชมเรื่องราวของความรักเนี่ยตอนรักกันทุกอย่างมันก็หวานหอมสวยงามเสมอ
แต่พอเลิกกันทุกอย่างมันจะพลิกกลับกันหมดเลย
สีชมพูกลายเป็นสีดำปึ๊ด
ดำเมี่ยมเลยคุณผู้ชมคือผู้หญิงคนนึงเขาต้องการจะเลิกกับผู้ชายคนนี้
และผู้ชายก็ตามมาง้อขอคืนดีผู้หญิงไม่สนใจไม่กลับไปไม่เล่นด้วย
สิ่งที่เขาทำคืออะไรคุณผู้ชมไปดูภาพนี้ครับ
นี่หรือคนเคยรักกัน
คนรักกันเขาทำกันแบบนี้จริงเหรอคะ
นี่หรือคนเคยรักกัน
โอ้โหนี่ตามมาง้อเขาหรือตามมาฆ่าเขาก็ไม่ทราบ
คือต่อยไม่ยั้งใช้คำนี้ไม่ผิดนะ
อยากถามว่าคิดว่าการต่อยอย่างนี้เขาจะคืนดีเหรอ?

วงจรปิดในบริษัทคุณผู้ชมผู้หญิงคนเสื้อสีม่วง
ผู้ชายตามมาง้อเขาไม่คืนดี
และสิ่งที่เขาทำคือเข้าประตูอีกฝั่งหนึ่ง
โอ้โหกระหน่ำกระหน่ำแบบนี้ครับถึงห้องทำงานนะฮะ

ตอนแรกก็เหมือนจะมีการคุยกันตกลงกันไม่ได้

เข้ามาทำร้ายทั้งตบทั้งต่อยแบบไม่ยั้ง
ผู้หญิงก็สู้ไม่ไหวก็หมอบลงไปกับพื้น
คือผู้ชายก็ยังทำร้ายอย่างนั้นอยู่อีกอะครับ

ระหว่างนั้นมีคนเห็นเหตุการณ์ผ่านกระจกที่เคาน์เตอร์ด้านนอก

ไม่มีใครช่วย
เหมือนจะเป็นคนในทำงานที่เดียวกันกับผู้หญิงแหละ

อาจจะเบาลงหน่อยแต่ก็ชี้หน้าด่าฝ่ายหญิงต่อ

เหตุการณ์มันจบลงโดยที่ผู้หญิง
ฟุบกับพื้นและผู้ชายก็เดินออกไป

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือทั้งคู่เขาเลิกลากันไป
ผู้ชายก็ตามจะมาง้อแต่ผู้หญิงเขาก็ไม่สนใจ
ผู้ชายก็เลยใช้กำลังด้วยความโมโหแบบนี้

ความรักท่องไว้นะคะถ้ารักจะไม่ทำร้ายกันแบบนี้